ตลอดข่าวของเราเนี่ยก็อยากจะให้คุณผู้ชมมีความสุข
มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ
ก็เลยรวบรวมเรื่องราวสนุกขำในโลกโซเชียล

พร้อมแล้วติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกายยามเช้ากับพี่ทหารกันสักหน่อย
โดยวันนี้พี่ทหารคนนี้เนี่ยเขาจะมาโชว์สเต็ปดันพื้นหรือวิดพื้นกับราวเหล็กจำนวนห้าราว
มาดูกันว่าพี่ทหารคนนี้เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่
พี่เขาคงจะงงล่ะครับว่าทำไมทำไมดันพื้นตั้งนานทำไมมันถึงไม่สุดสักทีปฏิโท
ที่แท้เนี่ยโดนเพื่อนแกล้งนี่เองล่ะครับ
เพื่อนก็เข้าใจแกล้งนะเฮ้ยหรือว่าเขาอยากให้คุณพี่เนี่ยแข็งแรงขึ้นล่ะครับเนี่ย
คุณผู้ชมโดยเฉพาะสาวเป็นไหมล่ะครับ

มีสิ่งหนึ่งที่ต้องพกติดตัวเลยนั่นก็คือกระจก
แล้วเพื่อนเนี่ยก็จะมักยืมใช้บ่อยไม่รู้ทำไม

ที่เจอเพื่อนทีไรขอยืมกระจกทุกวัน
จะเป็นยังไงไปดูครับ
กระจกหน่อย ห้ามทำหาย ไม่ทำแล้ว โอเค เออ ไม่หายหรอก ทำกระจกหายอะ
ยิ้มกระจกหน่อย

จิวคงจะเหลืออดจริงๆละเนี่ยวันที่สามน้องแกเลยพกกระจกบานเบอร์เรอเฮอมาแบบนี้แหละครับ
คราวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนทำหายอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมไปดูความหวังดี
ของเพื่อนสาวคนนี้กันสักกันหน่อยครับเมื่อเพื่อนสาวดันไปชอบคุณตำรวจที่มาเขียนใบสั่งให้งานนี้มีหรือเพื่อนจะอยู่เฉยในเมื่อกามเทพไม่มาทำงานเพื่อนก็เลยขอทำหน้าที่กามเทพเองซะเลย
เอ้า ไงเกมพลิกล่ะครับเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าน้องผู้หญิงชุดชมพู
จะได้คุณตำรวจเป็นแฟนซะแล้วนะเนี่ยแต่ที่ไหนได้
โดนข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานไปอีกหนึ่งกระทง
สาวคนไหนจะใช้วิธีแบบนี้ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ

แล้วก็ดีไงคุณจะได้ไปเจอเจ้าหน้าที่อีกรอบที่โรงพัก
เออเป็นมุกเป็นแผนการ ดีจริง